พี่เบิร์ตบอกว่าขอให้มั่นใจขอให้มั่นใจที่บอกว่ากกตพูด

ก็นี่เดี๋ยวจะให้ฟังด้วยนะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟัง เออ
ก็เรื่องที่แบบเมื่อวานี้เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขต
คือคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะถ้าเกิดจะคเนด้วยสายตานะ
น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบท่านบอกแบบนี้
แต่เรื่องปัญหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็ยอมรับ
แต่ขอให้มั่นใจคะแนนเหล่านั้นเนี่ยมันจะมันจะเป็นคะแนนที่มันถูกต้อง
เขาบอกว่ามันอาจจะช้าหน่อยในการที่แบบไปนับคะแนน

ดูหน่อยละกันค่ะเลขาธิการกรกตในแสวงบุญมี
ก็มีการแถลงขอบคุณนะคะที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
แม้จะยังไม่ได้ทราบตัวเลขผู้ที่มาใช้สิทธิ์แน่ชัดนะ
แต่คะเนจากสายตาเนี่ยไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ
ขอบคุณด้วยที่ช่วยตรวจสอบการทำงานของกรกต.
ซึ่งได้รับทราบปัญหาต่างที่เกิดขึ้น
ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยดีภาพรวมนะ
แต่อุปสรรคเมื่อวานนี้ก็มีจะมีอยู่สามอย่างค่ะ
คุณผู้ชมหนึ่งคือสภาพอากาศร้อนเหลือเกิน
คือสถานที่หน่วยเลือกตั้งบางที่คับแคบ
และ สาม สภาพการจราจรที่ติดขัด
เพราะว่าบางหน่วยเลือกตั้งคนไปเยอะ
ไปใช้สิทธิ์แบบโอ้โหครึ่งแสนแบบนี้ค่ะ
ขณะที่ปัญหาการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็การลงคะแนนเนี่ย
ปัญหาหลักที่เป็นข่าวคือการจ่าหน้าซองผิดเขต
เลขากรกตยืนยันแบบนี้
บัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนล่วงหน้า
จะนำไปนับในเขตเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างถูกต้อง
แม้ว่าจะมีการเขียนเขตเลือกตั้งหรือว่าชื่อจังหวัดผิดพลาด
แม้ว่าจะมีพระเยาแม้ว่าจะมี หนองบัวลำพูน
เออนี่แหละค่ะจะมีการตรวจสอบรหัสเขตเลือกตั้ง
เทียบเคียงกับบัตรจดลำดับที่ก่อนเข้าครูหา
แล้วกรกตเขาบอกว่าตอนนี้นะ
กรกตออกแบบการจัดส่งบัตรเลือกตั้งไม่ให้เกิดความผิดพลาดมาตั้งแต่แรกแล้ว
ลองฟังไหมคะลองฟังเสียงไหม ฟังหน่อยฟังหน่อย
อยากให้สบายใจว่า ไม่ว่าจะจ่ายจ่าหน้าซอง ผิดอย่างไร
เรามีระบบตรวจสอบสามารถ นำซอง ทั้งแบบแบ่งเขต
แบบบัญชีรายชื่อที่ที่มีบัตรอยู่ในนั้น ส่งไปที่เขตได้อย่างถูกต้อง
นี่แหละค่ะ อ่า เดี๋ยวขอขอทวนอีกทีนึงนะที่พี่ น้ำแข็งบอกคือ
ต่อให้เขียนเขตผิด
แต่ไอ้รหัสเขตเลือกตั้งอันนี้ถูก ถูก
ซึ่งเดี๋ยวตอนไป เอาไปจัดส่งเนี่ย
เขามีการออกแบบการจัดส่งที่ไม่ให้เกิดความผิดพลาดมาตั้งแต่แรก
คือวางไว้ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว

ถามว่ามั่นใจไหมนี่คุณผู้ชมฟังนะฟัง

นี่ฮะ แม่

เหรียญหล่นยังได้ยินเลยครับมั่นใจมากฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป